มาดูพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐอีกข่าวหนึ่ง

และเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงอันดับต้นของโลก

กลัวนะฮะแต่ว่าทางผู้เชี่ยวชาญเองบอกว่า
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกเพราะพบได้น้อยมากนะครับ
ก็เป็นพาดหัวพบแมงมุมพิษแรงสุด
ซุกถ้ำในไทยป่าจังหวัดกาลมีกว่า ห้าร้อย ตัว
ฮือฮานักวิจัยแมลงชาวไทยค้นพบแมงมุมสันโดดเมดิเตอร์เรเนียน
หรือว่าบางคนเขาเรียกว่าแมงมุมไวโอลิน

ใช่ลักษณะรูปร่างหน้าตา ท้องเขาจะมีเส้น

ก็เป็นสีเหลืองน้ำตาลบางตัวสีน้ำตาลเข้ม

จึงมีชื่อเรียกแบบนี้นะครับ

เป็นการแถลงข่าวของนักวิจัยจากศูนย์เชี่ยวชาญ

คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ซึ่งเป็นคนที่ค้นพบแมงมุมสันโดดเมดิเตอเรเนียนนี้
จริงเขาจะลงพื้นที่ในการที่จะไปทำวิจัย

เขตพื้นที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ไปทำการวิจัยไปมา
ปรากฏว่าไปค้นพบแมงมุมชนิดนี้
แมงมุมชนิดนี้จัดอยู่ในกลุ่มที่มีพิษร้ายแรงสำคัญของโลก
ซึ่งพิษจะทำให้เกิดการตายเฉพาะส่วนของเนื้อเยื่อ

แล้วก็แพร่กระจายในประเทศสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกรัสเซียออสเตรเลีย
หลายคนถามว่าแล้วมาไทยได้ยังไงอยู่ในเอเชียได้ยังไง
เขาบอกว่าในทวีปเอเชียก็เคยมีรายงานการพบในประเทศจีน
ไต้หวันญี่ปุ่นจีน
แล้วก็ไทยถือว่าเป็นการค้นพบครั้งแรกในอาเซียนด้วย
เพราะว่าในอาเซียนไม่เคยพบแมงมุมชนิดนี้มาก่อน
ซึ่งอาจจะเข้ามาในสมัยตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่๒
ในระหว่างการขนย้ายอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะ
แล้วเขาก็สืบลูกสืบหลานมีชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้
ย้ำแล้วย้ำที่ประเทศบราซิลนะครับ มีการเก็บสถิติ
ของคนที่ถูกแมงมุมสันโดษกัดอยู่ทุกปี
ซึ่งมีเคสที่ถูกกัดเนี่ยเป็นพันเคสต่อปีนะครับ

ผู้ที่เสียชีวิตจากแมงมุมสันโดษกัดเนี่ยมีจำนวนที่น้อยมากนะครับ
คิดเป็นเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่สิบเจ็ด รายจาก เก้าหมื่น กว่าราย
เท่านั้นเองนะครับ นะครับ
ก็เป็นการยืนยันนะครับว่าเท่าที่มีการสำรวจแล้วก็ข้อมูลรายงานทางการแพทย์จากต่างประเทศ
แล้วก็ทีมวิจัยได้ศึกษางานวิจัยกว่า สิบ ปี

เพียงร้อยละสิบที่จะเกิดแผลรุนแรง
ส่วนใหญ่แผลที่โดนกัดจะเป็นเพียงตุ่มแดงคล้ายยุงกัด

ฝากประชาชนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ
จากแมงมุมชนิดนี้นิสัยเขาไม่ดุร้าย
และจะหลบซอกอยู่ในมุมในถ้ำนะครับ
และทีมวิจัยได้สำรวจในเขตพื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงถ้ำโดยรอบ ห้า แห่ง

และยังไม่มีรายงานพบในบ้านเรือนของประชาชน
บอกลักษณะกันไว้หน่อยย้ำกันไว้หน่อย
เผื่อใครเข้าเดินทางเข้าไปในถ้ำแล้วไปเจอ
ก็พึงระวังไว้แม้เขาจะไม่อยู่ในที่ชุมชนนะ
แมงมุมชนิดนี้นะครับส่วนใหญ่จะมีสีเหลืองน้ำตาลบางตัวเป็นสีน้ำตาลเข้ม
รูปร่างมองแล้วคล้ายกับไวโอรินจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าแมงมุมไวโอลิน
ขนาดลำตัวจากส่วนฐานของเขี้ยวถึงปลายท้อง
คือความยาวประมาณ เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรตัวเล็กนะ
แต่เขามีตา๓คู่นะคุณรวมหกตา
โดยหนึ่งคู่อยู่ด้านบนอีกสองคู่ขนานกันด้านข้างด้านล่างนะครับ
มีขาสี่คู่เรียวและยาวไปทางด้านข้าง
ท้องมีลักษณะรีแล้วก็มีขนกระจายอยู่ทั่วท้อง
กำเนิดก็อย่างที่บอกมาจากประเทศในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ
โดยบอกว่าแมงมุมในบ้านเราที่มีพิษในไทยมีอยู่สามชนิดนะครับ
แก่แมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลพบได้ทั่วไป
แล้วก็แมงมุมแม่ม่ายหลังเพลิงตอนนี้ยังไม่มีการพบว่ามีการกระจายอยู่ที่ไหนนะฮะ
แล้วก็แมงมุมสันโดดเมดิเตอร์เรเนียนนี่แหละครับ
ที่พบเป็นชนิดที่สามนะครับ
ก็พบในถ้ำที่อำเภอไซโยก
แล้วก็ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเมืองไทยยังไม่พบผู้เสียชีวิตจากเจ้าแมงมุม
แต่ที่มีผู้เสียชีวิตอาจจะเกิดจากอาการแทรกซ้อน
ปัจจุบันยังไม่มีเซรุมในการรักษา
โอกาสเจอจริงน่าจะเจอแม่ไม้หลังเพลิงซะมากกว่า
เพราะว่าถิ่นที่อยู่มีทั้งอินเดียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ค่อนข้างใกล้กับเรา

แม่ม่ายสีน้ำตาลแม่ม่ายหลังเพลิงอะไรเนี่ยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นอีกชนิดหนึ่งที่ไทยค้นพบ
แล้วก็พบโดยนักวิจัยของไทยเป็น
ถือว่าเป็นนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยระดับปริญญาเอก
นั่นก็คือคุณพี่นบรินชมพูพวงนี่แหละครับ